นะครับไทยรัฐเจาะประเด็นนั้นนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ
ขบวนการมอดไม้ในการที่จะมีการสอดไส้

ใช้ไม้แบบหนึ่งตบตาเจ้าหน้าที่
ก่อนจะมีการเปลี่ยนไม้ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้าม
แล้วส่งออกไปยังต่างประเทศ
ในวันนี้ครับขบวนการดังกล่าวนั้น
แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกัน

เพื่อติดตามจับกลุ่มคนที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

ลงพื้นที่ไปติดตามไขคำตอบเรื่องนี้
มาตีแผ่ให้ชัดในไทยรัฐเจาะประเด็น

นี่คือภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ศุลกากร
ตำรวจ ป่าไม้ เจ้าหน้าที่สถานทูตลาวประจำประเทศไทย

ร่วมกันตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์จำนวน ยี่สิบ ตู้
บริเวณลานหน้าศูนย์เอ็กซเรย์สำนักงานศุลกากร
ท่าเรือแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งภายในบรรจุไม้ชิงชันและไม้ประดู
โดยขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
ใช้วิธีการร่วมมือกับในทุนชาวลาว
ให้ขนถ่านไม้เข้าประเทศไทยผ่านด่านสุรกากรหนองคาย

และส่งไปยังปลายทางที่ฮ่องกง
แต่เมื่อผ่านด่านสุรกากรหนองคาย
กับมีการสับเปลี่ยนจากฐานไม้เป็นไม้ห่วงห้ามจำนวน ยี่สิบ ตู้
เจ้าหน้าที่จึงคาดว่ายังมีไม้อีกจำนวนมาก
ยังรอการขนในลักษณะแบบเดียวกันนี้
นี่ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากร
สามารถตรวจยึดได้จากขบวนการลักลอบ
ขนไม้ชิงชันข้ามชาติเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งหากเปิดดูข้างในนะครับก็จะพบว่า
ไม้ที่อยู่ในนี้นะครับ ขนาดนั้นใหญ่กว่า สาม คนโอบ
และยาวประมาณ สาม เมตรนะครับ หรือสุดตู้คอนเทนเนอร์เลยทีเดียวครับ
เพื่อยืนยันว่าตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้เข้ามาประเทศไทยจริงหรือไม่
ทีมข่าวจึงเดินทางไปที่ด่านสุรกากรจังหวัดหนองคาย
โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีการขออนุญาตนำฐานไม้ผ่านแดนจากประเทศลาวเข้าไทย
โดยสำแดงเอกสารทั้งหมด หก ใบจำนวน ห้าสิบหก ตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดในอนุสัญญาบาเซโลนา
ที่อนุญาตให้ประเทศที่ไม่มีพื้นที่ติดทะเล

เจ้าหน้าที่จึงได้เอ็กซาเรย์พบว่าสินค้าทั้งหมดเป็นถ่านไม้จริง
โดยได้นำฟิล์มเอ็กซเรย์ที่จะเห็นต่อไปนี้

เจ้าหน้าที่ยังมีข้อสงสัยหลายประการ
แต่ในเมื่อไม่ใช่สินค้าผิดกฎหมายหรือสินค้าห่วงห้าม

เจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้สินค้าผ่านแดนไปได้
โดยได้ทำการซีนตะกัวที่มีสัญลักษณ์ของศุลกากร

ซึ่งเป็นเลขประจำด่านสุรกากรหนองคายบริเวณรูกุญแจ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าซีนของศุลกากรมีร่องรอยถูกตัด
และประกอบเข้าไปใหม่เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่

กลับพบว่าจำนวน ยี่สิบ ตู้คอนเทนเนอร์
มีการบรรจุไม้ชิงชัน ห้าสิบเก้า ท่อน
ชิงชันแปรรูป สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ท่อนเหลี่ยม

และไม้ประดู่แปรรูปอีก สองร้อยหกสิบหก ท่อนเหลี่ยม
มูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านบาท
และหากสินค้าดังกล่าวสามารถส่งออกไปอย่างฮ่องกงได้สำเร็จ
จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง สามร้อย ล้านบาท
จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยังพบอีกว่า
ผู้รับจ้างส่งสินค้าผ่านแดนจากต้นทางไปยังปลายทาง
จะต้องมีการจดทะเบียนกับกรมศุลกากร
รวมถึงจะต้องวิ่งตามเส้นทางที่กำหนด
โดยต้องใช้เส้นทางจากด่านสุรกากรหนองคาย
ผ่านจังหวัดอุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา สระบุรี
พระนครศรีอยุธยา ปฐุมธานี กรุงเทพมหานคร
สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี

ว่าขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติ
มีการสับเปลี่ยนสินค้าบริเวณจังหวัดอุดรธานี

สามารถตรวจยึดได้เป็นจำนวนมาก
การขนส่งของผ่านเรามีหน้าที่ควบคุมว่า
ไม่ให้ของนั้นหลุดเข้าไปในประเทศ

หรือของที่ผิดกฎหมาย ผ่านประเทศเราไป

โดยปกติจะไม่มีการเปิดในระหว่างทาง

ก็อาจจะไปเปิดที่ต้นทางหรือปลายทางที่มาถึงได้ครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องร่วมกันระหว่างผู้ขนส่ง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่สถานทูต
ซึ่งเป็นตัวแทนเจ้าของของมาเป็นพยานในการเปิด

อีกหนึ่งประเด็นที่ยังมีข้อสงสัยก็คือ
ซีลของเอเย่นที่ติดบริเวณประตูมาตั้งแต่ต้นทาง

ยังคงติดอยู่จนถึงท่าเรือแหลมชะบัง

และซีลของศุลกากรถึงจะเปิดประตูได้

มีการทำซีนเอเย่นปลอมอีกอันหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน